มาต่อที่ความวุ่นวายภายในพักประชาธิปัตย์นะครับ
ล่าสุดภักดิ์ประชาธิปัตย์มีการออกแถลงการบอกว่า
จะขอไม่ร่วมงานกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์อีกต่อไปนะครับ
หลังจากพยายามติดต่อเข้ามาหามรือเรื่องของการแก้ปัญหานานถึงสามเดือน
แต่ว่าไม่สามารถเข้ามาร่วมหามรือกันได้ครับ
พร้อมประกาศว่าหลังจากนี้ไปให้กรทมทำงานเป็นเอกเทศไม่เกี่ยวข้องกับพรรคครับ
นายองค์อาจคล้ามภัยบูรณรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัต

เพื่อแสดงท่าทีไม่สามารถร่วมทำงานด้านการเมือง
ร่วมกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์
ผู้ว่ามราชการกรุงเทพมหานครได้
เพราะทางพักได้ประสานให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
มหามรือในแนวทางการทำงานของกรทม.
แต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือจึงแถลงการในครั้งนี้
นายองค์อาจระบุว่าที่ผ่านมาตัวเองพยายามติดต่อพูดคุยกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
มากว่าสามเดือนแต่ก็ไม่สามารถปรับเข้าหากันได้ครับ
ทางพักจึงแสดงจุดยืนให้ชัดเจนว่าไม่สามารถร่วมงานกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ได้
ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกพักก็เห็นด้วยกับแนวทางนี้
แต่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับกระแสของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ที่จะไปตั้งพักใหม่
แต่หากในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน
ส่วนตำแหน่งรองหัวหน้าพักของหม่อมก็ยังมีสิทธิ์มีเสียงเหมือนเดิมนะครับ
ด้านนายจุติยืนยันไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวแต่พักนั้นก็เปิดทางให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ได้แก้ปัญหาด้วยตัวเอง
หวังว่าจะประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาของกรุงเทพมหานครในแนวทางของตัวเอง
และการทำงานของกรุงเทพมหานครต่อจากนี้ไปจะเป็นการทำงานเป็นเอกเทศ
ทางพรรคจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะไม่สามารถจะควบคุมการทำงานได้ครับ